นี่แหละค่ะจังหวะนี้นะคะคุณผู้ชมลองดูนะคะตอนที่เขากำลังจะก่อเหตุ
แต่มีกระเป๋าเป้ใบหนึ่งเห็นไหมที่อยู่ในรถเข็น
ก็รอดูแหละรอจังหวะจะเอาอะไรดีก็หยิบเหล่าบรรดาแอลกอฮอล
เบียร์เหล้าต่างใส่ลงไปในกระเป๋าทีนี้เนี่ยเหมือนมีพนักงานเขาสงสัยในพฤติกรรม
เขาก็เลยเดินตามแล้วก็แจ้งรอปภให้ทำการตรวจสอบในกระเป๋า
แต่คุณผู้ชมเขาขัดขืนพอขัดขืนเสร็จพยายามจะวิ่งหนี
ตอนจะหนีไปชนพนักงานผู้หญิงคนหนึ่งด้วย
จริงมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ตอนที่เขาวิ่งหนีอย่างรวดเร็วนะฮะ
นี่นะคะเนี่ยพนักงานผู้หญิงเห็นไหมคะพยายามชี้บอกว่ามาตรวจกระเป๋า
ตรวจกระเป๋ารอปภมาด้วยกันพนักงานคนอื่นก็มารุมล้อมกัน
พยายามขัดขืนไม่ยอมให้ตรวจสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าค่ะ
กล้องวงจรปิดก็จับภาพพฤติการไว้ได้หมดเลย
เจ้าตัวขัดขืนดึงเห็นไหมคุณเห็นไหมแล้วไปแล้ววิ่งหนี
นี่จังหวะนี้นะฮะ เนี่ยแหละค่ะสุด
มีพนักงานผู้หญิงแถวนี้บางคนนะคุณนะถ้าดูคลิปเต็มเนี่ย
กะจะขัดขวางโจรรายนี้ด้วยการเอาร่มฟาดนะ
นี่เดี๋ยวดูนะพนักงานผู้หญิงคนนี้ไปคว้าร่มแล้ว
เนี่ยมาแล้ววิ่งมาแล้ว กะกะกะกะแล้วอ่า
แต่ไม่ทันไม่ทันได้ฟาดฮะคนร้ายวิ่งเร็วฮะ
เนี่ยค่ะแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่ามีพนักงานสาวคนหนึ่งของห้างเนี่ย
ล้มบาดเจ็บเลยนะคะกล้องวงจรปิดก็เห็นชัด

แถวย่านติวานนท์อำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
โดยคนก่อเหตุคือนายสุริยาปัธมขจรอายุ สามสิบหก ปี

พอขโมยเสร็จอย่างที่บอกแหละไม่ยอมพยายามวิ่งหนีไป
จนสุดท้ายทำให้พนักงานคนหนึ่งบาดเจ็บ
แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะก็จับตัวไว้ได้นะคะ
พอดูในกระเป๋าค่ะปรากฏว่าเจอของเต็มเลยคุณ
ชิ้นทั้งหมดแล้วส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ค่ะ
มีทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอลเนี่ยอย่างเยอะ
ยาสีฟันก็มีกาแฟก็มีนมก็มี
มูลค่าทั้งหมดเนี่ยกว่า สามพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ
ตำรวจก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดี
เจ้าตัวเนี่ยบอกแบบนี้อ้างว่า
ก่อนมาก่อเหตุผมไปกินเบียร์มากระป๋องหนึ่ง

พอผ่านตรงจุดที่มันเป็นเคาน์เตอร์ที่ขายพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล
ผมอยากกินต่ออยากเมาต่อ

ยอมรับว่าผมเครียดแล้วทำงานเนี่ย
เงินมันก็ไม่พอใช้มีปัญหาครอบครัวไปอีก
เพิ่งจะแยกทางกับภรรยากับลูกด้วยค่ะ
ผมไม่ได้ต่อสู้พี่ผมฝืน ฝืน พยายามจะหนีครับพี่ ครับ ฝืนเพราะว่า หนี เออ ขโมยอะไรมาบ้างวันนี้ ก็มีแต่เหล้า มีแต่เหล้า ฮะ เหล้าแต่เบียร์บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ที่พักเราเนี่ย บ้านเกิดใช่ไหมครับ ที่พักอยู่ที่งามบานครับ สารภาพแบบ
นี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือมันจะเครียดมันจะมีปัญ
หาชีวิตอะไรยังไงคุณขโมยมันก็ผิดแน่นอนตำรวจก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีค่ะ มันไม่ใช่ เหรอฮะแล้วเครียดแล้วมาขโมย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมจะเอาไปดื่มต่อ